ถ้าเมื่อวานเต็มแล้วผมแนะนำให้เอาแผ่นใหม่มา
นะครับอ้าวเตรียมจดตัวเลข
หัวเขียวข่าวเด็ดครับ ค่ะ อะ
นี่แหละครับทำเป็นเล่นไป
เขามาทุกงวดเหมือนกันนะเจ้าพ่อจอมทัพกับลูกแม่อ๋อมสกาวใจ
ใกล้วันแห่งโชคลาภนะครับเจ้าพ่อจอมทัพก็ต้องมาวาดภาพแอฟสแทรกนะฮะ
อย่างที่น้องถนัดให้แฟนคลับดูมาช่วยตีนะฮะ
สัญลักษณ์กันสินะครับโอ้โหแต่ทำไม
ตรงเส้นเขียวนั้นมันชัดซะละเกินนะฮะ
ถ้ามองไม่ออกนะครับก็ลองดูที่แฟนคลับเขาเข้ามาแสดงความเห็นนะครับ
จะเห็นเลขแฝงอยู่ผมไม่เห็นเลขเดียวนะครับ
ตรงเขียวตรงอื่นผมไม่มองไม่เห็นเป็นเลข
ส่วนเลขมหาทักษะของหมอไก่พพาธินีงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับ
หมอไก่ให้ไว้ห้าตัวเลขด้วยกันทิศไหนบ้างนะครับ
คุณผู้ชมลองไปผสมปนเปกันดูนะครับอีสานอุดรพายัพหรดีทักษิณครับ อืม
ที่ชลบุรีเจ้าของร้านหมูกระทะ เอาชุดหมูกระทะประมาณร้อยชุด ครับ

ไปเลี้ยงผีไร้ญาติ เพราะว่าอะไรเขาบอกว่า เฮ้ย
เคยถูกรางวัลมาร่วมเกือบสิบล้าน

นี่ค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศภายในสุสานมูลนิธิไตรคุณธรรม
ที่ตัวเมืองชนบุรีช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ

เจ้าของร้านหมูกระทะชื่อดังค่ะแล้วก็กลุ่มนักเสี่ยงโชคเนี่ย
พาหมูกระทะสักประมาณกว่าร้อยชุดไปเลี้ยงผีรายญาติ
แล้วแถมส้มตำแบบสดตำกันข้างลุ้มแบบนี้ด้วยค่ะ

กุ้งสดหมูสดแบบนี้นะคะ

คุณภูมิรินทรามิ่งโอโลอายุสี่สิบสี่ปี

พาลูกน้องกว่าสามสิบคนมาร่วมทำบุญให้ผีรายญาติ
เพราะอยากให้วิญญาณได้อิ่มน้ำสำราญ
รวมทั้งอยากให้น้องได้มาขอเลขเด็ด
หลังจากที่ได้ข่าวว่ามีนักธุรกิจมาจัดเลี้ยงแบบนี้

ถูกรางวัลมาแล้วร่วมสิบล้านบาท
งานนี้ค่ะก็เลยต้องมีการหาเลข

พอจุดเสร็จปุ๊บปุงปังปุงปังแบบนั้น

พี่ปุ้ยเจองูเขียวหางไหม้ทำยังไง?

ไปตกใส่หัวแล้วเขาบอกว่าโอ้โหโชคต้องมาแน่นอน

เขาบอกไอ้เราก็นึกว่าจิ้งจกตกใส่หัว

นี่คือพญานาคาราชน้อยนี่เองหางแดงซะด้วยคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็บอกเกือบขิดแล้วไหมล่ะขอให้โชคดี
เจ้าของบ้านชื่อพี่ชายาอายุห้าสิบปีบ้านเลขที่เขานะ
สองทับสองหมู่สี่ อำเภอตำบลช่างมันจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
พี่ชายาเล่าว่าสิบสิงหาคมที่ผ่านมาจริงๆเคยมีงูเขียวมานอนขดอยู่หน้าบ้านแล้ว
ตอนนั้นถูกรางวัลมาแล้วนะงวดสิบหกสิงหาถูกมาแล้ว
มารอบนี้โอ้โหเล่นตกใส่หัวแล้วก็ไปนอนขดอยู่ที่พื้น
ไม่ยอมเลื้อยหนีไปไหนเลย พี่ชายาเลยเอามาโพสต์ครับ
มีเพื่อนทักมาเพียบเลย ถามเลขที่บ้าน ถามอายุ อ่า อืม
แต่ไม่ถามสุขภาพพี่เขาเลยว่าโดนงูกัดหรือเปล่านะ
ช่วยกันตีเลขครับเอาไปเสี่ยงโชคกัน

โอ้โหนี่เขาทำเลขให้ดูด้วยว่าเขาเห็นเป็นยังไง

ถ้าไม่ทำนำสายตาพี่ดูไม่ออก

ไม่หรอกพี่พี่สายตายาว

คุณผู้ชมไปดูผู้ชายคนนี้ขับรถไป

แล้วก็เลยจอดจอดลงมาดูหน่อยอะไรอะ

เหยียบป่ะไม่รู้น่ะมุดไปใต้รถแล้ว
ตัวใหญ่ประมาณเมตรกว่า
ไปไหนแล้ววะ

งูเหลือมงูหลามไม่ใหญ่เท่าไหร่

ไม่ตัวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แต่ยาวอยู่
เขาโพสต์คลิปบอกว่าโอ้โหขับรถมาเจองูขวางหน้าอยู่

คือไม่แน่ใจว่าทับหรือเปล่าเลยลงมาดู

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นงูเหลือมหรืองูหลาม
พี่เขาบอกนะมันก็เลื้อยหนีมุดลงนะฮะ

นะฮะออกมาทางช่องล้อแม็กอีกแล้วก็ลงท่อไป

ชาวเน็ตบอกว่าทะเบียนรถน่ะทะเบียนรถ
อย่าครอปแค่นี้สิทะเบียนรถมีไหม นะฮะ
อย่าก๊อปแค่นี้ทะเบียนรถต้องมาอย่างนี้
นะครับคราวนี้ผ่านได้ครับ

ช่วงจุดกลับรถก่อนถึงโรงพักสพกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะคะ

ไปขอโชคลาภจากต้นอ้อยช้าง
อยู่ติดกับเพลิงขายที่ปัดน้ำฝน
อุปกรณ์ติดรถยนต์ตรงนี้แหละค่ะ
ชาวบ้านเชื่อกันว่าต้นอ้อยช้างต้นนี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวด
แล้วก็มีการตั้งชื่อว่าแม่สร้อยทอง
มีคนนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนเป็นจำนวนมากเออเยอะจริงของแก้บนนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นอะไรเครื่องประดับชุดไทยมงกุฎ นางงามนะคะ โอ้นี่
ก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายคนร้องไห้
เสียงดังคล้ายคนร้องไห้ดังออกมาจากต้นนี้แหละค่ะ
หรือว่าคนเสียหวยไปนั่งอยู่แถวนั้นเปล่า

โอ้ยเขากำลังเขากำลังขลังเลยดอม
ท่านต้นอ้อยช้างหาดอมพูดนะคะไม่ใช่โรสลินนะคะ
แต่คนที่นั่นเขาเชื่อว่านั่นคือเสียงดังมาจากต้นอ้อยช้าง นะคะ ครับ
ก็เลยมีการนำเครื่องเส้นไหว้มาขอโชคขอลาบปรากฏว่า
ดอมไม่เชื่ออย่าเชื่อนะ
ผมเชื่อผมเชื่อผมไม่ลบหลู่ด้วย
คนถูกลอตเตอรี่มาแล้วหลายงวด
ส่วนใหญ่ใช้วิธีการล้วงปิงปองในหายเนี่ย
ไข่ในหายแบบนี้ คุณ

ต้องให้คน ให้คนสายตายาวแบบพี่เบิร์ตมองแล้ว ในฝา

ถ้าบอกได้ก็ว่าแก่อีก

ครับ เออกล้วยหรือพี่เบิร์ตสองนางด้วยนะเออนี่
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาไปกันแล้วก็

ความแปลกคือแตกยอดออกมาสองยอด

เจ้าของไร่ล่ะเป็นใครชื่อพี่สมพงศ์อายุห้าสิบแปดปี

เอากล้วยต้นนี้มาปลูกไว้ที่หัวไร่ปลายนาข้างลำทาน
ตั้งแต่สามสี่เดือนก่อนแล้ว
ก่อนจะมาเจอความแปลกของต้นกล้วยเนี่ย
เขาฝันเห็นผู้หญิงสาวสองคน
ฝาแฝดด้วยนะโอ้โหรอบนี้มาเป็นแฝด
ยืนอยู่ในไร่ใกล้กับต้นกล้วย
พี่สมพงษ์เลยถามอ้าวจะพากันไปไหนแล้วสาวเอ้ย
หญิงสาวฝาแฝดตอบเพียงว่าจะมาขออาศัยอยู่ตรงนี้
พี่สมพงศ์สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกเลย

พอตื่นรุ่งเช้าออกไปทำไร่ตามปกติเลย
เดินไปพบว่าอ้าวกล้วยต้นนี้แตกยอดออกมาสองยอด
ทั้งๆที่มีลำต้น ลำเดียวกันฮะ
นำเรื่องนี้มารวมกับความฝันก็เชื่อว่าโชคลาภต้องมา
ชาวบ้านก็ช่วยกันส่องหาเลขเด็ดครับ

เดี๋ยวไปฟังการวิเคราะห์ของชาวบ้านเขาหน่อยว่า
วิเคราะห์ได้เลขอะไรจากต้นกล้วยต้นนี้
โอ้สองแปดศูนย์ เป็นเลขอะไร นี่สอง

นย์นี่แปดนี่สอง อืม ก็มองหยังบ่ค่อยเห็น

ไปกันต่อที่ชาวบ้านเขาออกไปหาเห็ด

และอาจจะได้โชคด้วยเพราะอะไรไปดูในคลิปครับ
งูเอ้ยมาเก็บเห็ดอยู่ดีๆเจอหัวงูยาง
งูหรือพญานาคก็บ่รู้มึงเอาเด้อจ้านี่เด้อ
หูตา ปาก จมูก มีเกล็ด เห็นนะ ตาโอ้เนาะ นี่ ดูใกล้ๆเด้อนี่ เอาพี่ยังเอาพี่ ปาก พี่เขาเบิ่งตาพี่ ตา พี่พี่ เขาเบิ่งข้างพี่มีงอนมีตาพี่
คืออีหลีเนี่ย มีเจ็บตาเจ็บตานี่มอง มีปากเห็นไหมลองฟัง เหมือนไหม
ผู้ชมเหมือนไหมบางคนบอก

ที่บึงกาลเลยอะเออคล้ายฮะคล้ายแต่อันนี้ที่เจอเนี่ยอยู่

ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกก็หน้าฝนใช่ไหมก็เข้าไปหาเห็ดเห็ดมันแตกออกมาเยอะ
นะครับเดินหาเห็ดไปเรื่อยเอ้ยมาเจอหินก้อนนี้โอ้โห

มีปากไหมด้วยลองกัน
มีปากมีจมูกมีเกล็ดคล้ายพญานาคทุกระเบียดนิ้วเลย
ชาวเน็ตที่เห็นนะบอกสาธุนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ส่วนคอตัวเลขก็มาคอตัวเลขบอกมองเห็นนะ
ฉันเห็นบางเลขนะครับคุณผู้ชมดูจากคอมเมนต์นะ
นะครับเนี่ยครับหลายเลขเลยแหละที่มีคนเห็น
เขาบอกชาวเน็ตก็บอกจะเอาไปเสี่ยงดวงดูเหมือนกัน
ออไม่แน่นะที่นี่อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะ เออนะครับ เออ ใช่ ค่ะ